ทั้งซาอุดีอาราเบียแล้วก็อีรานนั้นถือว่าเป็นสองประเทศมหาอำนาจในตะวันออกกลาง
เข้าไปมีอิทธิพลแทรกแซงในวิกฤตซีเรียรวมทั้งเยเมนนะคะ
ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าให้การสนับสนุนในกลุ่มคั่วที่ขัดแย้งกันค่ะ

ซึ่งการที่ทั้งสองฝ่ายกำลังมีข้อขัดแย้งกันอย่างรุนแรงและทำให้มีความตึงเครียด
ก็เลยทำให้มีความกังวลเกิดขึ้น ว่าการเจรจาสันติภาพทั้งในเยเมนและซีเรียน่าจะเกิดขึ้นได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่าน เมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา จากเหตุผู้ชุมนุมในอิหร่านโจมตีสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียในกรุงเตหะราน
เนื่องจากไม่พอใจที่ซาอุดีอาระเบียประหารชีวิตเชคนีมอันนีม นักการศาสนาชั้นสูงนิกายชีอะในซาอุดีอาระเบีย
นายสเตฟฟานเดมิสตูล่าทูตพิเศษซีเรียประจำสหประชาชาติ
ได้เดินทางไปยังกรุงรียาทของซาอุดีอาราเบียทันทีในวันรุ่งขึ้น
รวมถึงมีกำหนดเดินทางต่อไปยังกรุงเตฮารานของอีราน
เพื่อขอคำรับรองจากทั้งสองฝ่ายว่าความขัดแย้งระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ในตะวันออกกลาง
จะไม่กระทบต่อการเจรจาสันติภาพซีเรีย
อดคล้องกับท่าทีมหาอำนาจตะวันตก อย่างรัฐบาลฝรั่งเศสที่ขอให้ทั้งสองประเทศลดความตึงเครียดระหว่างกัน
ขณะที่เยอรมนีเรียกร้องให้เกิดการเจรจา
ด้านนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนของอังกฤษระบุว่า
กังวลอย่างยิ่งต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
เนื่องจากต้องการเห็นเสถียรภาพในตะวันออกกลาง
ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการแก้ปัญหาสงครามซีเรีย
ซึ่งเป็นที่มาของปัญหาอื่นๆอีกมากมาย
ขณะที่ในจอนแครรี่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
โทรศัพท์สายตรงถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งซาอุดีอาระเบียและอิหร่าน
เรียกร้องให้เกิดการเจรจา
พร้อมย้ำให้เห็นถึงปัญหาสำคัญในภูมิภาคตะวันออกกลาง
จำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
นั่นคือการเจรจาสันติภาพซีเรีย
ที่ต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองประเทศ

ซาอุดีอาราเบียและอิหร่านมีบทบาทสำคัญ
ที่จะผลักดันให้สงครามซีเรีย

และฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า สองแสน คนยุติ
เนื่องจากอิหร่านถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุด
ของประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดของซีเรีย
ในขณะที่ซาอุดีอาระเบียให้การสนับสนุนกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอัสซาด
การยุติสงครามกลางเมืองซีเรียจึงเกิดขึ้นได้ยาก
หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทั้งสองประเทศ
โดยเมื่อปีที่แล้วดูเหมือนจะมีสัญญาณที่ดีในการแก้ปัญหาสงครามซีเรีย
เมื่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
มีมติเอกฉันรับแผนเจรจาสันติภาพซีเรีย
โดยกำหนดให้มีการเริ่มเจรจาที่นครเจนีวาในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้
ซึ่งทั้งซาอุดีอาราเบียและอิหร่านจะร่วมในกระบวนการนี้ด้วย
แต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ
ทำให้ทั้งสหประชาชาติและชาติมหาอำนาจตะวันตก
กังวลว่าอาจกระทบต่อการเจรจาสันติภาพซีเรียที่จะมีขึ้น
และความวุ่นวายจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนานออกไป
จะยิ่งทำให้กลุ่มรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือไอซิส
ขยายอิทธิพลในซีเรียได้มากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้น
กระทบกับวิกฤตสงครามเยเมนด้วย
จากซาอุดีอาราเบียให้ความช่วยเหลือ
ประธานาธิบดีมันซูฮาดีของเยเมน

โดยได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศกลุ่มกระบดฮูตี
ที่ยึดครองหลายพื้นที่ของเยเมน
ซึ่งกระบดฮูตีเป็นมุสลิมชีอะ
และได้รับการสนับสนุนจากอีราน
ขณะที่การเจรจาสันติภาพเยเมน
เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่สวิสเตอร์แลนด์
จบลงโดยไร้ข้อสรุปในการยุติความขัดแย้ง
อีกทั้งยังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
โดยกองกำลังของทั้งสองฝ่าย
ซึ่งความขัดแย้งล่าสุดที่เกิดขึ้น
ระหว่างซาอุดีอาราเบียกับอีราน
สร้างความกังวลว่าอาจทำให้ทางออก

รวมถึงสงครามซีเรียอาจยิ่งห่างไกล
หากสองประเทศมหาอำนาจของตะวันออกกลาง

การทำสงครามตัวแทนระหว่างกันเอาไว้